วันนี้นะครับคุณผู้ชมครับไปดูความคืบหน้าล่าสุดของการเลือกตั้ง

เดินทางไปถึงนครซูริกประเทศสวิสลาแล้วครับ
เพื่อที่จะลงคะแนนเลือกประธานฟีฟ่า
คนใหม่ที่จะมีขึ้นในวันศุกร์นี้ครับ
พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนะครับพร้อมด้วยพลตำรวจโทพิสันจุดิลกเลขาธิการสมาคมและนายพาทิตสุภพงศ์รองเลขาธิการสมาคมฝ่ายต่างประเทศได้เดินทางถึงนครซูริกประเทศสวิตเซอร์แลนด์
แล้วเมื่อวานเมื่อประมาณ สิบสามนาฬิกาที่ผ่านมานะครับเพื่อร่วมการประชุมใหญ่ของสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่าในวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้
ซึ่งมีวาระสำคัญก็คือการเลือกตั้งประธานฟีฟ่าคนใหม่แทนที่เซป แบลตเตอร์ที่ดำรงตำแหน่งมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นับย้อนหลังก็ประมาณ สิบแปด ปีนะครับ
โดยพลตำรวจเอกสมยศครับยืนยันว่าจะรายงานการเข้าประชุมให้ได้รับทราบทุกวัน และจะตัดสินใจทุกอย่างโดยคำนึงถึงประโยชน์ของวงการฟุตบอลไทยเป็นหลัก
ชูนโยบายเพิ่มงบพัฒนาฟุตบอลให้กับชาติสมาชิกทั้ง สองร้อยเก้า ชาติ ชาติละ สอง ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทต่อปี ซึ่งหมายความว่า ฟี ฟ่าจะต้ อง ระดมทุน เพิ่ม อีก ห้าร้อยหกสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือว่า หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย ล้านบาท ในขณะที่ผู้สนับสนุนบางคนก็ได้ถอนตัวออกไAnd would that also apply to the semis as well? ปหลังจากที่เกิดปัญหาทุจริตในองค์กรก่อนที่เซป แบลตเตอร์ประธานคนก่อนจะถูกแบน แปด ปีรวมถึงโชโลวอลเก้เลขาธิการทั่วไปก็ถูกแบ
โดยเต็งหนึ่งนะครับทางด้านชีคซาวมานบินอิบราฮิมอัลคาลิฟาจะได้รับคะแนนประมาณ เก้าสิบ คะแนนนะครับ
ซึ่งฐานเสียงใหญ่เนี่ยก็มาจากเอเชียและแอฟริกานะครับแต่ถือว่ายังไม่ชนะขาดทันทีนะครับ
ในรอบแรกเนื่องจากคะแนนนั้นไม่ถึงสองในสามหรือว่าหนึ่งร้อยสามสิบแปดเสียงนะครับ
ส่วนเต็งสองรองลงมาก็มีจานนี่อินฟานติโนที่น่าจะได้คะแนนประมาณ แปดสิบ เสียงครับ
ฐานเสียงสำคัญก็คืออยู่ในยุโรปนั่นเอง ส่วนเจ้าชายอาลีจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ คะแนนเสียงนะครับ
ส่วนเชอโรมช่องเป้าและโตเกียวเชสวาเล่จะได้น้อยกว่าประมาณ ห้า คะแนนนะครับ
อาจจะเป็นตัวแปรสำคัญนะครับในการเลือกตั้งในครั้งนี้